ที่ฉันเห็นตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงแล้วล่ะ
คนแชร์กันบอกว่าทำแบบนี้มันเกิดผลหรือมันสิ้นเปลืองกันแน่

คือเป็นภาพที่นี่ค่ะทหารเป็นทหารพรานสามสิบหกนะคะ
พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าในห้าพื้นที่
ในอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ
เล่าที่มาที่ไปภาพก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเล่าที่เขาวิภาควิจารณ์กัน
ที่มาที่ไปเขาบอกว่าพันเอกสมรรถชัยแปลงสาย
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหก
มอบหมายให้กองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์
จัดกำลังพลนายสิบพยาบาลฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้า
ป้องกันโควิด สิบเก้า และโรคติดต่ออื่นๆในห้าพื้นที่อำเภอแม่เสรียงนะคะ
มีที่ไหนบ้างที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่แต๊ะหลวง
พื้นที่ห้วยศพแงะตรงข้ามพื้นที่พักพิงอูแวโกร
พื้นที่ห้วยอุมปะตรงข้ามพื้นที่พักพิงอีทูโกร
พื้นที่อุทยานแห่งชาติสารวินท่าตาฝั่ง

ซึ่งก็จัดเป็นพื้นที่รองรับผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาด้วย
ซึ่งจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนว่าจุดที่เขาฉีดพ่นน้ำยาเนี่ย

ชาวเน็ตตั้งคำถามเลยว่าขอโทษนะคะ

ฉีดพื้นฉีดดินฉีดหินมันช่วยอะไรได้บ้าง
ซึ่งถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย
เคยออกมาพูดแล้วนะคะว่า
การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้านี่นะ
ไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นหรืออบฆ่าเชื้อด้วยสารเคมีต่างบนพื้นถนน
สถานที่สาธารณะหรืออาคารบ้านเรือนใด
แม้ว่าสถานที่นั้นจะมีผู้ป่วยโรคนี้หรือไม่มีก็ตาม
มันคือการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์
ไม่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วย
แม้ว่าในบริเวณนั้นจะมีเสมหะหรือสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจผู้ป่วย

ไอ้การเอาน้ำยาไปฉีดพ่นแบบนี้แทนที่จะไปฆ่าเชื้อ
มันจะไปทำให้เชื้อฟุ้งกระจายในอากาศมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ถ้าอยากจะทำจริงนะคะทางสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยบอกว่า

เพราะมันสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์

ก็ไปตั้งถูเลยค่ะหินทีละก้อนแต่คือ

คุณเอาน้ำยาไปฉีดน้ำยานี้คุณจะเอาไปฉีดอย่างอื่นไหม
คือถ้ากังวลว่าจะมีคนที่ผ่านข้ามไปมา

อันนี้เป็นคำถามจากชาวเน็ตว่าคุณทำแบบนี้ไปมันได้อะไรหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองชี้แจงมาอีกทีก็แล้วกันนะครับ